นี้มาดูเรื่องราวในโลกโซเชียลกันต่อนะครับ

เราเคยได้ยินมาพักใหญ่แล้ว
เกิดขึ้นในประเทศในแถบยุโรป

เพื่อถูกกฎหมายด้วยนะ

ผ่อนคลายแต่เขาก็มีกำหนดเหมือนกันนะคะ

และจำนวนกัญชาที่ใส่ลงไปในแต่ละชิ้น

แต่ว่าข้างในมีส่วนผสมของกัญชาลงไปด้วยนะคะ
ทีนี้มีเรื่องราวแชร์ในโลกออนไลน

ก็คือมีพริตตี้สาวที่จังหวัดสุโขทัย

จากนั้นถูกลูกค้าหลอกให้ทานบราวนี่
แล้วเขาบอกด้วยนะทานแล้วจะอารมณ์ดีลองทานเลยน้อง
เขาก็ด้วยความหิวรีบมาทำงานก็เลยลองทานไป

กะจะให้แบบอิ่มไปเลยเพราะว่าไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาทานข้าวแล้วตอนนั้นเข้าทำงานแล้ว
โดยเธอไม่รู้ว่าเป็นบราวนี่กัญชา

บอกว่าทานไปเลยทานไปเลยกินไปเลยแล้วจะอารมณ์ดี
เตือนเลยนะสาวเมื่อคืนเราถูกวางยา

ใช่ค่ะบอกว่าเกือบจะเสียชีวิตเพราะกินบราวนี่ผสมกัญชานะคะ
ด้วยอาการปางตายและล่าสุดผลตรวจร่างกาย
ออกมาก็พบว่ามีกัญชาตามที่คาดไว้จริง
ซึ่งเธอเองก็ระบุว่าถูกหลอกให้กินบราวนี่ผสมกัญชา

ทีนี้หิวรีบมาทำงานไม่ได้ทานอาหารมา
ก็เลยกินหมดเลยห้าชิ้นนะคะ
โดยที่ไม่ได้เอกใจอะไรใด
ทีนี้มาบอกอาการกันหน่อยเผื่อใครที่สงสัยว่า
ครั้งหนึ่งตัวเองเคยถูกหลอกหรือเปล่า
ว่าในอนาคตนะคะมีอาการลักษณะแบบนี้จะได้ทราบไว้นะคะ
อาการก็คือเหมือนอยู่ในพวังเคลิ้มเบลอ
เธอเล่าแบบนี้เธอเล่าแบบนี้อาการของเธอเป็นแบบนี้นะตอนแรก
และทีนี้มันหนักมันหนักขึ้นเรื่อยหนักขึ้นเรื่อยจนถึงขั้นเหมือนจะหายใจไม่ออก

แต่ว่าก่อนไปโรงพยาบาลเธอดื่มน้ำไปหนึ่งขวดใหญ่
นะคะและในช่วงหลังจากทานเข้าไป
ก็ไปทำงานต่อนะช่วงนั้นก็มีอาการพวังเคลิ้มเบลอแล้ว
เกือบล้มกลางเวทีอีกด้วยเพราะว่าเธอต้องขึ้นไปแสดงบนเวที
ทีนี้บอกว่าอาการตอนนั้นบอกว่าเหมือนทรมานจะขาดใจ
ก็เลยบอกให้น้องที่รู้จักกันที่ทำงานด้วยกันพาไปโรงพยาบาล
เบื้องต้นไปพบคุณหมอคุณหมอบอกว่าเกิดจากความเครียดหรือเปล่า
หรือว่าแพ้เหล้าแพ้เหล้าหรือเปล่าเธอบอกว่าหมอคะ ตั้งแต่เข้าทำงานมา หมอคะ
ยังไม่ได้ดื่มเหล้าสักหยดเลยนะคะ หมอก็หมอก็ไม่ทราบเหมือนกัน
คือเธอบอกว่าเธอไม่โทษหมอนะเพราะว่าบางทีหมอเนี่ย
คือถ้าเขาไม่ทราบสาเหตุเขาก็ต้องบอกว่างั้นรอดูอาการก่อน
เธอก็เลยบอกว่าโอเค รอดูอาการนะคะ แต่ว่าเธอคิดอยู่ในใจตังหงิดตังหงิดนี่แหละ
เพราะว่าน่าจะเป็นการถูกวางยาหรือเปล่าเพราะว่านอกจากเบลอเคลิ้มแล้ว
เห็นภาพหลอนด้วย อาการเริ่มหนักขึ้นเรื่อยนะ
เห็นภาพหลอนหายใจไม่ออก
ใช่คือหนักขึ้นเรื่อยนะคะแต่ทีนี้คุณหมอก็ตรวจร่างกาย
แล้วก็ให้นอนรอดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเธอบอกว่า
ถือว่าเธอโชคดีมากที่ยังมีสติและไม่หัวใจวายเสียชีวิตไปก่อน
พร้อมกับขอคำปรึกษาผู้ที่มีความรู้ว่าควรจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
บอกมาแบบนี้เพราะเกรงกลัวอิทธิพลและอยากให้ผู้ที่หลอกให้กินบราวนี่ในวันนั้น
ออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อยแม้ว่าขณะนี้อาการเธอจะดีขึ้นแล้วก็ตามค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีทราบเรื่องนี้มาทั้งหมด
ก็เลยติดต่อไปที่ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คลายนี้
ก็คือนางสาวถิติพรวริธนันเป็นชาวพิษนุโลก
เปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้น บอกว่าผู้ที่ซื้อบราวนี่ให้กินเนี่ย
ทราบแต่ชื่อเล่นนะ ชื่อคุณธอม
ไม่ทราบชื่อจริงไม่ทราบนามสกุลจริง
พร้อมกับนายต่อเจ้าของร้านขายอาหารและเครื่องดื่ม
อยู่ในซอยโลกีอำเภอเมืองสุโขทัย
แต่ทางร้านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดเพราะว่าเปลี่ยนเจ้าของร้าน
เมื่อวานนี้เองเป็นเจ้าของร้านเดิมนะคะ
โดยหลังจากที่ได้รับใบรับรองแพทย์
จากโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกมาแล้ว
อันดับต่อไปบอกว่าจะเข้าแจ้งความกับ

เพื่อให้เอาผิดกับนายต่อและนายธอม
คนที่ชักชวนให้กินบราวนี่
เพราะเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกัญชาที่ปนอยู่ในบราวนี่
ที่เอามาหลอกให้เธอกินอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งแพทย์บอกนะคะบอกว่าการรับประทาน
หรือว่าการเสพกัญชาเข้าไป
ถ้าจำนวนมากจริงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้

ที่ปริมาณยังไม่ถึงขั้นที่ทำให้เธอเสียชีวิตได้ค่ะ

ยังมีสติอยู่ค่ะยังเล่าให้น้องฟังได้อยู่ว่า

ที่หูแว่วที่เห็นภาพหลอนแล้วแต่
พี่รู้ตัวว่ามันคือภาพหลอน พี่
แว่วละบอกหมอให้พี่ด้วยถ้าพี่หลับไปแล้วตอนที่
ล้มลงไปอะหนูมองดูรอบๆอะ เขาดูท่าทีไม่ได้ตกใจเลยอะหนูก็แบบทำไมไม่มีใครตกใจนอกจากเด็กสองคนที่ไปกับหนูคือตกใจว่าเป็นอะไรเป็นอะไรแต่คนอื่นก็มองแบบ เฮ้ยนี่นี่เราล้มลงแล้วนะตกไม่ตกใจกันหน่อยหรออะไรแบบนี้ค่ะรู้อยู่แล้วหรอว่าหนูเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูตายไปจริงๆขึ้นมาพวกเขาจะรับผิดชอบชีวิตหนูไหม

บางครั้งยาเสพติดมันมาในรูปแบบไหนก็ไม่รู้
คราวนี้เป็นรูปแบบของบราวนี่ลักษณะก็เหมือนขนมนะ

ก็เป็นรสชาติของบราวนี่ปกติ หวานช็อกโกแลตเนี่ยนะฮะ